มันมีจุด ลับตาด้วยนะในซอย นะ เนี่ยอ๋อ
คุณผู้ชมครับวินจักรยานยนต์คนที่ก่อเหตุอาจจะโดนอีกคดี
เพราะว่าจริงแล้วเสื้อวินเป็นของพ่อเขา
เอาไปใช้โดยไม่มีสิทธิฮะ
นี่แหละครับนายสมควรแจ้งสัตว์หรือว่าลุงควรอายุหกสิบสามปี
เป็นพ่อของในศักดิ์ผู้ต้องหานะครับ
ในคดีที่บังคับนักเรียนหญิงเข้าโรงแรมถูกเจ้าหน้าที่เทศกิจ
จากสำนักงานเขตในพื้นที่มาหาที่หอ
แล้วก็มาตรวจสอบข้อได้จริงกรณีเอาเสื้อวินของลุงควรไปใส่
เอาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตมันเป็นความผิด
ตามประกาศคณะกรรมการกรุงเทพมหานครครับ
เช้ามาผมก็ไปเข้าเวรแล้วออกมาก็มืด แล้วแกเคยมีแบบพฤติกรรมชอบเด็กผู้หญิงหรืออะไรเงี้ย ไอ้ไอ้ผู้ชายน่ะนะมันก็ของธรรมดาอะไรชอบผู้หญิงอะ
แต่ว่าผมไม่เคยเห็นมันคิดทำอย่างนี้ไง

ใจจริงผมก็ว่าจะไปที่เขตนะ

เรื่องเสื้อเนี่ยนะเพราะว่าจะปรึกษาว่ายังไง
ถ้าสมมุติว่าเขายึดผมก็ต้องให้เขายึดใช่ไหม
แต่ว่าถ้ายึดแล้วเนี่ยเพราะเสื้อมันก็ถูกกฎหมายอยู่
ถ้ายึดแล้วคนอื่นก็ต้องขับไม่ได้เหมือนกัน
คุณผู้ชมครับทีมข่าวไปเยี่ยมทางฝั่งของน้องผู้หญิงด้วยนะ

คุณยายบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะวางแผนมาแล้วล่ะ
เพราะอะไรคือมาเสนอตัวครับ
จะมารับเสนอตัวจะมารับประจำแบบไปกลับ

ถ้าลูกจะไปโรงเรียนใช่ไหมจะกลับจากโรงเรียนใช่ไหม
เรียกผมเรียกผมไม่มาเสนอตัวแบบนี้

ยายบอกน้องจิตใจดีขึ้นบ้างแล้วครับ
แต่ว่าแผลตามร่างกายก็ยังมีอยู่ฮะ
ตำรวจก็มาถามเรื่องเหตุการณ์อะไรพวกนี้
น้องก็ไม่อยากเห็นไม่อยากรู้อะไรประมาณนี้

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ก็ทั้งกระชากทั้งตบทั้งตีอะค่ะ
เด็กมันไม่เคยเจอแบบนี้
ใช่ไหมมันไม่ได้แบบมาอะไรนะ
กระชากผม ตบหน้าลาก
เด็กมันไม่เคยเจออะมันก็มันก็ตกใจเป็นธรรมดา
มันเหมือนกับก็เป็นเราเราก็คงแย่เหมือนกันใช่ไหมคะ ครับ

ยายกับแม่ก็กอดหลานเยอะนะครับ

เดี๋ยวจะมาฟื้นฟูจิตใจของผู้เสียหายของน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ
แล้วก็เตรียมที่จะไปสอบนะฮะตรวจสอบลูกสามคนของผู้ก่อเหตุด้วย
ที่ว่ามีลูกสามคนเนี่ยแล้วเป็นเยาวชนเนี่ยมีคนดูแลหรือเปล่า
นะครับอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดครับ ค่ะ